ที่แม่บุญธรรมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
หลังจากที่รับมาจากแม่จริงเพื่อมาเลี้ยงดูนะครับ
แต่ว่าผู้ต้องหานั้นอ้างว่าเด็กตกเตียงลงมาเอง

หนูก็เลยเชื่อใจหนูก็เลยเอายกให้แบบนี้ค่ะ
เพราะว่าคนที่มาด้วยกันเขาก็บอกว่าเป็นคนรักเด็ก

แค่รู้จักกันทางเฟซบุ๊คค่ะ

นี่คือความรู้สึกของแม่เด็กชายวัยแปดเดือน
ที่ต้องการออกมาบอกเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
หลังจากที่เธอหลงเชื่อคำบุคคลที่พูดจาดี
และรู้จักกันเพียงไม่นานผ่านเฟซบุ๊ก
ให้รับบุตรชายอันเป็นที่รักไปเลี้ยงดู

เมื่อนางสาวดวงหาทัยพาณิชย์แม่เลี้ยง

โดยอ้างเพียงว่าเด็กตกเตียงเท่านั้น
ในวันนี้แม่เด็กพร้อมด้วยนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้
ซึ่งล่าสุดตำรวจได้ออกหมายจับแม่เลี้ยงมาดำเนินคดีแล้ว
เธอยังบอกอีกว่าตลอดระยะเวลา
เป็นห่วงลูกและพยายามขอดูหน้าลูกทางวีดีโอคอลโทรศัพท์
แต่กลับถูกแม่เลี้ยงบ่ายเบียงเสมอ
อยากเห็นหน้าลูกแบบนี้ค่ะหนูกลัวลูกเป็นอะไรค่ะ เพราะพ่อเขาเตือนอยู่ตลอดค่ะว่าเขาจะเหมือนจะเอาลูกเราไปฆ่านะพยายามติดต่อหน่อยให้หนูโทรหาอยู่ตลอดแต่เขาไม่ยอมรับสายค่ะ เขาเขาจะปฏิเสธเลยว่าเขาจะยุ่งมาก ส่วนอาการของเด็กวัยแปดเดือนขณะนี้ทางโรงพยาบาลได้แจ้งว่า
ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่ห้องไอซียูอาการเป็นตายเท่ากัน
เนื่องจากมีเลือดออกบริเวณใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นแรก สมองบวม
และมีบาดแผลฟกช้ำหลายบาดแผลบริเวณหนังศีรษะลำตัวแขนและขา
โดยนางปวีนาระบุว่ามีพลเมืองดีที่อาศัยอยู่ในคอนโดเดียวกัน
แจ้งเรื่องมาที่มูลนิธิให้ช่วยเหลือเด็ก
เนื่องจากเห็นว่าผู้ต้องหาไม่ดูแลปล่อยปะละเลยและหวั่นเกิดอันตราย
จึงได้ประสานงานพาแม่เด็กเข้าแจ้งความเพื่อเอาผิดกับแม่เลี้ยงรายนี้
แจ้งมาที่มูลนิธิปวีนาว่ามีเด็กเข้าขั้นโคม่านะคะ
อาศัยอยู่แถวๆเนี้ยค่ะอพาร์ตเมนต์แล้วก็ ผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เขารับ เลี้ยงดูนะคะจากจากคุณแม่แท้ๆเนี่ยเขาเอามาได้สามเดือน
ปรากฏว่า เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะ ค่ะเด็กก็โคม่านะคะ
เหมือนกับว่า แทบจะไม่หายใจแล้วอะไรอย่างนี้

แม้ว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธ
และอ้างว่าเด็กชายตกเตียงด้วยตัวเอง
แต่พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีสวัสดิ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากระบุว่า
ขณะนี้ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐาน
และสอบถามอาการเด็กอย่างละเอียดจากแพทย์ผู้รักษา

โดยสามารถเอาผิดกับนางสาวดวงฮาไทยได้
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคุ้มครอง
ผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว

ให้กับผู้ที่ไว้ใจนำบุตรหลานไปฝากผู้อื่นเลี้ยงดู

เขาจะมอบความรักให้ลูกหลานของเรา
เหมือนเป็นแก้วตาดวงใจหรือไม่

ก็มักจะเกิดขึ้นไว้เตือนใจอยู่บ่อยครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน